ที่นำให้คุณมาทำอุปกรณ์

ตัวการที่ทำให้พี่ต้องลำบากทำภารกิจเยอะแยะมากมาย

บาง ๆเราเอาไปทำอันนี้ เออ ไปอยู่ทางนู้นดีกว่าไม่ไหวแล้วเนี่ย

เราจะเอาไปทำเป็นมังกรเทศ

เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นมังกรเทศ

จะต้องมาประชันฝีมือกับทีมตัวแทนของรายการในวันนี้
มีชื่อว่ามังกรเทศ
มาดูกันครับว่าทักษะการทำอาหารที่ร่ำเรียนมา
จะทำให้เธอสามารถเอาชนะตัวแทนจากชุมชนไปได้หรือไม่

ผมจะมาบอกให้ว่าต้องทำยังไงบ้าง

แล้วเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆที่สุดเท่าที่จะเล็ก

เราอาจจะเติมน้ำตาลลงไปนิดนึงเพื่อให้แบบเขามีความเป็นแบบ หวานหวานนิด นึงอะหวานขึ้น

จากนั้นก็เอามะขามเทศปอกเปลือกออก
ใส่ลงไปในแก้วมังกรเหมือนกัน ทิ้งเอาไว้
ก็เอามาทาขนมปังที่ตัดเป็นเป็นแท่งๆสามแท่งแบบนี้ อ่า

แล้วก็เอาขนมปังที่ทาเนี่ยจี่ลงไปในกระทะ

จากที่ร่ำเรียนมานั้น

ฝั่งนู้นเขาหั่นแก้วมังกรฝั่งนี้เขาปอกมะขามเทศก่อนนะคะ

ฝั่งนั้นแบบ skill การหั่นแก้วมังกรเขาเป๊ะมาก เลยค่ะ ชึบชึบชึบชึบ

เปรียบเทียบแล้วเนี่ย เขาสับละเอียดมากเลยนะ
สร็จแล้วของคุณนั่นน่ะดูแบบเปียก
เปียกอยู่เลย แต่ทั้งคู่ยังไม่มีใครทำ

ถ้าเขิดของฟังขนตรีได้เลยค่ะ
เวลาผ่านไปแล้ว สิบ นาที ห้าสิบ วินาทีนะครับ
เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าคุณพี่
เวลาเหลืออีกแค่ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นนะ
เก้า แปด
เจ็ด หก ห้า สี่ สา
ม สอง
หนึ่ง หมดเวลาแล้ว
หมดเวลา หมดเวลาแล้ว
เสร็จเสร็จ เสร็จแล้ว

ของคุณพี่เขาเหมือนอาหารเช้าที่กินได้เลยอะ

ซึ่ง เราก็มีตัวแทนจากชุมชนที่นี่นะครับ ค่ะ
ทั้งหมด ห้า ท่านมารออยู่ตรงนี้แล้วครับผม

จานนี้คือสีแดงเป็นของ พี่นี ค่ะ

นะครับยินดีด้วยครับ
ภายใต้การปรบมือแล้วเย้นะมีน้ำตาซ่อนอยู่นะ
เพราะว่าแพ้นั่นเอง ใช่ครับและ
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณตัวแทนชุมชนทั้ง ห้า ท่านที่มาช่วยตัดสินในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณพี่นีด้วย
ใช่ค่ะอาลาคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวเดียจะไม่มีเวลาหนีเขากลับ
ค่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับด้วย คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะ กลับมาติดตามได้ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวี

วันนี้นะคะผู้แพ้เขาก็ต้องกลับบ้านเอง

อ่าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ที่ เดี๋ยว ที่ หยุดอยู่ ตรงนั้นเลย ห้าม ห้ามค่ะอันนี้นี่นี่นี่
ให้ให้เผื่อจะร้อน อะอันนี้นี่นี่นี่ค่ะพี่เอ๋อะเดี๋ยวร้อน

อุตส่าห์ทำได้ดีมาทั้งวัน
แต่สุดท้ายมาพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับยอดฝีมือ

กลับกรุงเทพได้ไวๆก็แล้วกันล่ะครับ